ทุกผู้ชมครับวันนี้มีกรณีระหว่างคนไข้กับโรงพยาบาลเกิดขึ้นหลายที่
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปก็แล้วกันนะครับ
เอาที่แรกก่อนนะครับที่ราชบุรีนะครับ
มีพ่อกับแม่ไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดรัชบุรีนะครับ
เพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยบอกว่าไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลปากท่อ
แต่ปรากฏว่าได้รับการดูแลไม่ดีวินิจฉัยไม่ดี
จนลูกเสียชีวิตในท้อง เพราะว่าสายสดือพันคอนะฮะ
สามีภรรยาคู่นี้นะครับก็คือนางปาริชาติบัวทองอายุสี่สิบสองปี
กับนายวิเชียนบัวทองอายุสามสิบสี่ปี
เป็นสามีภรรยาพ่อกับแม่ของเด็กที่เสียชีวิตระหว่างคลอด
เพราะสายสดือพันคอเด็กมาร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดรัชบุรี
บอกว่าเป็นเพราะโรงพยาบาลไม่ดูแลวินิจฉัยไม่ดี
จนทำให้ลูกต้องตายเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็มาร้องเมื่อวานนี้นะครับที่ศูนย์ดำรงธรรมราชบุรี
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปดูความคืบหน้าไปดูรายละเอียดของคดีให้
นะครับ ก็ไปคุยกับครอบครัวนี้ซึ่งอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดรัชบุรี
นางปาริชาติก็ยังอยู่ในการโศกเศร้า
ก็ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต้องเสียลูกไปนะ
โดยเล่าให้ฟังว่าวันที่สูญเสียลูกชายเนี่ยลูกเป็นลูกชายนะครับ
วันนั้นอายุคันครบกำหนดคลอดก็คือยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ครบกำหนดคลอดนะ
แพทย์โรงพยาบาลปากท่อนัดตรวจร่างกาย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
แต่วันนั้นเจ็บท้องยังไม่มากไปตรวจร่างกายแล้วหมอก็ให้กลับบ้าน
ต่อมายี่สิบแปดพฤศจิกายนเจ็บท้องหนักมาก
เดินทางไปที่โรงพยาบาลประมาณเก้าโมงเช้า แล้วก็เริ่มเจ็บท้องถี่ขึ้นเรื่อย
จากเก้าโมงเช้ามาถึงประมาณสองทุ่มก็เจ็บอีกเจ็บท้องอีกนะ
สักสี่ทุ่มน้ำคร่ำเริ่มเดิน ตีหนึ่งหมอเรียกตรวจ
ตีสามหมอมาตรวจอีกครั้งหนึ่งแต่ประมาณตีสี่หมอไม่มาตรวจแล้ว
แต่ยังปวดท้องอยู่นะก็เลยเรียกพยาบาลให้มาช่วยดู
เพราะว่ารู้สึกว่าปวดท้องมากจนทนไม่ไหวแล้ว
คือถ้าทางนี้ทางโรงพยาบาลปากท่อไม่ทำอะไรมากกว่านี้
เธอบอกว่าส่งตัวไปโรงพยาบาลราชบุรีได้ไหม

แต่เจ้าหน้าที่ที่เป็นพยาบาลบอกว่าไม่ได้

ทางโรงพยาบาลรัชบุรีก็ไม่ได้รับตัวง่ายหรอกนะ
ก็เลยบอกไปว่าแต่ว่านี่เจ็บจนทนไม่ไหวแล้วนะ
จากนั้นพอประมาณตีห้ากว่าก็มีการมาตรวจดูอาการกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วครั้งนี้ที่มีการมาตรวจดูอาการของเธอเนี่ย
เธอได้รับการบอกว่าเด็กไม่ดิ้น
หัวใจเด็กก็เริ่มเต้นช้าลงจนประมาณหกโมงเช้า
เจ้าหน้าที่พยาบาลก็เรียกหมอให้มาตรวจอันตราซาวดู
ปรากฏว่าหมอบอกว่าเด็กในท้องลูกของเธอไม่หายใจแล้ว
โดยสาเหตุนั้นน่าจะมาจากน้ำคร่ำออกจากท้องจนหมดแล้ว

พอคลอดออกมาพบว่าที่เด็กดิ้นและน้ำคล่ำออกจากท้องไปหมดแล้วเนี่ย
สายสดือพันคอเด็ก เพราะว่าตัวเองก็เจ็บท้องมานานถึงสองวัน
เมื่อวานก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่พยาบาลที่ดูแลในคืนนั้น
ออกมาขอโทษที่ดูแลวินิจฉัยไม่ดี
ตอนนี้ยังไม่คิดเอาเรื่องถึงขั้นแจ้งความ
อยากให้ออกมาขอโทษแล้วทุกอย่างจะจบ เราไม่ได้ว่าโรงพยาบาลเราอยากให้พยาบาลคนนั้นมารับผิดชอบเด็ก
เราว่าพยาบาลคนนั้นบกพร่อง เพราะว่าเราออกก่อนออกจากโรงพยาบาลแล้วก็พยาบาลคนนั้นนะว่าถ้า พี่มาดูหนูตอนนั้นหนูก็คงไม่เสียลูกหรอก วันที่หนูออกหนูก็คุยให้เขาฟังและพยาบาลทุกคนก็ต้องรู้
เขาบอกว่าถ้าคืนนั้นที่หนูเรียก
ถ้าเขามาดูมันห่างจากชั่วโมงกว่าที่เขามาตรวจ

ไอ้ที่ผิดพลาดก็คือพยาบาลคนนี้แหละ
แล้วพยาบาลคนนั้นค่อยมีการติดต่อมาหาเราบ้างไหม
ไม่มีมีแต่พยาบาลคนกลาง
ส่วนแม่ของนางปริชาติบอกว่าวันนี้ตอนเช้าที่ผ่านมานะครับ
ให้เซ็นเอกสารบอกว่าเป็นเอกสารมาตราสี่สิบเอ็ด
โดยทางตัวแทนของโรงพยาบาลบอกว่าเงินส่วนนี้จะได้มากหรือน้อย
ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการเป็นผู้พิจารณา
แต่ในตัวแทนของโรงพยาบาลที่มาเนี่ย
บอกกับ ทางที่บ้านของคุณปริชาติ
บอกว่าแต่ว่าอาจจะได้เงินน้อยนะ

ทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียง
เขาก็มาว่าว่าเนี่ยสื่อมาทางสื่อมามากมา

จากไอ้ที่ว่าไม่มีซื้อเนี่ยตอนนี้มามีซื้อมาอย่างนี้

แล้วฉันไม่ได้ไปเรียกร้องหรือจะไปฟ้องร้องอะไร

ฉันต้องการอย่างเดียวคือให้เขามารับผิดชอบแค่นั้นเอง
แล้วไอ้ที่รับผิดชอบนี่ไม่ได้ไปว่าไปนั่นเมื่อไหร่ล่ะ

ถ้าฉันร้องซื้อจริงฉันไม่มาพูดเวลานี้วันนี้
หรอกฉันพูดตั้งแต่วันที่ศพหลานฉันอยู่แล้ว

ไม่ได้ไปร้องไม่ได้ไปว่าอะไรกับทางโรงพยาบาลเขาเลย
เพราะว่าฉันขอสิทธิ์อย่างเดียวแค่ว่าให้นางพยาบาลคนนั้นมาขอโทษแค่นั้นเอง โรงพยาบาลนี้เขาพิจารณาได้เองเลยเหรอหรือยังไงนะเรื่องเงินช่วยเหลือเนี่ยนะเอาเป็นว่าทาง
โรงพยาบาลที่ชี้แจงในขณะนี้นะครับนายแพทย์ประเสริฐฉัตรวิชานนท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากท่อบอกว่าการคลอดที่ผิดปกติทุกรายจะมี
การปรึกษาสูติแพทย์ของโรงพยาบาลราชบุรีทุกรายนะครับ
สำหรับคนไข้รายนี้มีการตรวจรักษา

ทารกเป็นระยะซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติตลอด
แต่ช่วงเกิดเหตุอยู่การเต้นของหัวใจของเด็ก
ก็มีอาการแปรปรวนตอนนั้นยังไม่รู้สาเหตุ
แล้วก็พยายามแก้ไขสุดท้ายสาเหตุจริง
จากสายสดือพันคอทารก ซึ่งภาวะนี้เป็นเหตุสุดวิสัย
ส่วนการที่ทางโรงพยาบาลปากท่อไม่ยอมส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลราชบุรี
ตามคำร้องขอก็เพราะถือว่าเป็นการคลอดตามปกติ
การส่งตัวต้องมีขั้นตอนต้องอยู่กับว่า
อาการของผู้ป่วยนั้นอยู่ในเกณฑ์จะส่งต่อไปหรือไม่
ในในลักษณะของช่วงแรกของการคลอดเนี่ยที่ยังไม่มีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับ
เราเราต้องบอกก่อนว่า มันจะมีเกณฑ์ในการในการส่งต่ออยู่
ว่าอาการผู้ป่วยเข้าเกณฑ์หรือไม่นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดมีอาการลักษณะของอาการที่เข้าเกณฑ์ เราก็ ต้องปรึกษาสูติแพทย์
อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เพื่อให้ศูนย์แพทย์ทางนั้นเนี่ย
พิจารณาว่าจะจัดการ ให้การดูแลรักษาเบื้องต้นยังไง
แล้วก็สามารถส่งต่อได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ว่าทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาต้องการให้พยาบาลคนนั้น
ที่ดูแลคืนนั้นมาขอโทษไงใช่ไหม
ซึ่งทางโรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้พบกัน
ยังไม่ได้คุยกับพยาบาล แต่ว่าพยาบาลคนนี้เนี่ยได้นำเงินห้าพันบาท
มาช่วยงานศพแล้ว แต่นางสาวปริชาติแม่ของเด็ก
ก็ได้วอนขอให้พยาบาลที่ดูแลทำคลอดคืนนั้นมาขอเข้ามา
แล้วเรื่องทุกอย่างจะจบจะไม่แจ้งความจะไม่เอาเรื่อง